ระเบิดความมันกันต่อเนื่องกับศึกกำปั้นสถานโลก
กับการขึ้นป้องกันเข็มขัดแชมป์ ไอ บี เอฟ รุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวท
ของไม้เรือไวกิ้งกับไอ้หมัดภูผาลัสมานูดิน
ผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซีย ในศึกกำปั้นสถานโลกบ้านลุงกาด
ครั้งที่ สอง พร้อมคู่มวยมันๆที่ร่วมรายการเพียบ
พุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม บ่ายสี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เกียรติกรินโปรโมชั่น รับประกันความมัน